ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

คุณผู้ชมครับความสุขของผู้สูงวัยทุกคน
คงจะหนีไม่พ้นการได้เห็นครอบครัวมีอยู่มีกิน

ก็จะสู้ชีวิตด้วยเรี่ยวแรงที่อ่อนล้า
ไปจนกว่าจะหมดลมหายใจสุดท้าย
เช่นเดียวกับครอบครัวที่มาร่วมรายการในวันนี้ครับ
เราไปชมเรื่องราวพร้อมกันครับ
ชื่อทวีปจันแย้ม อายุหกสิบแปด อาชีพ
เป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านนะ
ที่บ้านมีด้วยกันหกคน
มีพ่อเด็กในจำเนียนอย่างแย้ม
แล้วก็ไอ้เจ้ามนต์ ลูกคนเล็ก

โตแล้วก็มาของปั้น อนุบาลสอง
แล้วก็ไอ้นำพันธุ์ลูกเจ้ามนต์
ตาซื้อจำเนียนอาชีพค่ายน้ำแข็งไส้
ขายมาสามสิบปีแล้ว
เมื่อก่อนเขาขายดีนะ แต่เดี๋ยวนี้สุดฮวบเลย

พอการค่ายมันก็ไม่ค่อยดี

เพราะพ่อมีโรคประจำตัว

จนกระทั่งมาวันหนึ่งเขาไปขายของ

แล้วก็มีพวกวัยรุ่นสองคนมาทำร้ายพ่อ
ค่ายน้ำแข็งวันนั้นกลับมืดหน่อย

ไม่รู้มันปรากฏมาตูดมันเมื่อไหร่ไม่รู้
อาวุธก็มีแต่ยิบไม่ได้เลยมันตีอย่างเดียว

วางเป้าตังดึงร้อยขาดเลย

เร็วเร็วขวดแรกแล้ว แรกขวดแรกรถจี้มาแล้ว เป็นไง โอ้โห
กลับมาบ้านก็เลือดเต็มมาเลยเนี่ย
ก็บอกแล้วอย่ากลับมืดอย่ากลับมืดตรงนี้เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนแต่ก่อน

คือว่าแม่คือว่าสุขภาพเขาไม่แข็งแรง

พอลูกก็ภาระมันเยอะ
โกหกลูกบอกแม่ไม่เป็นอะไรมาก
ช่วงนั้นหนูทำงานอยู่ต่างจังหวัด
หนูก็ได้ข่าวว่าแม่ไม่สบายนะ

ก็มันเหมือนมองดูบ้านมันธรรมดามันจะกระจ่างเห็นหมด
แต่วันนั้นมามัวก็ลงมา
มันก็วูบเฉยๆลงไปก็ล่นมาครั้งสุดท้าย

แล้วหูก็ไม่ได้ยินมันอื้อหมด
ใจไม่อยู่กับตัวแล้วพี่คือแบบอยากจะกลับบ้านเลย

แม่ แม่จะขายอะไรแม่บอกขายก๋วยจั๊บ
ยายเริ่มไข้ไปจับตอนที่เจ้ามนต์กลับมานะ
เลี้ยงร้านด้วยค่ายด้วย

มันได้เป็นทางผ่าน คนเขาก็รู้เขาก็มากิน บางทีก็ใส่ทุ่งใบ อยู่อย่างนั้นแหละ

พอนะเขานะเขาแม่ค้าเยอะใช่ไหมก็ค่ายไม่ค่อยดี
เครียดคิดมากด้วยแต่ไม่ให้ลูกรู้ ทำยังไงเนาะทำเดี๋ยวมันถอยร่างมันไม่เดินนะ
ไม่รู้จะทำไงก็เริ่มใหม่อีก หมุนก็จะลงทุนเยอะ
ผัดก๋วยเตี๋ยวผัดไหม ตามใจแม่เดี๋ยวหนูเอาข้าวเอง
หนูออกวิ่งขาย ก็ให้แม่ทำของขายแล้วก็วิ่งขายตามหมู่บ้าน
ก๋วยเตี๋ยวผัดไปจ้า เตี๋ยวผัดร้อนๆจ้า
ยายดำจ้าเอาก๋วยเตี๋ยวผัดเปล่า ไม่เอาจ้า
บางวันเราขายได้มั่งไม่ได้มั่งบางทีเราก็ท้อพี่
เออเขาไม่เอาเขาไม่เป็นไรแล้วก็ก็ขี่หากลับบ้านใหม่
บางทีบางครั้งเราขี่ไปน้ำมันเราก็หมด
บางทีหนูก็ไม่รู้ทำไงหนูก็ต้องจูง
เราไม่รู้จะหนทางไปไหนแล้วเราก็กลับบ้านดีกว่า
บอกแม่ของเหลือแค่นี้แม่อย่าเครียดนะ
เพราะว่าบางทีเราขายไม่ได้เราเครียดนะพี่
เครียดสุดทางตันแล้วพี่ท้อแบบ
ก็ยังไงเราต้องกินก๋วยจับอยู่แล้วค่ะกับข้าวไม่เคยได้ทำ

ง่ายเลยค่ะกับข้าวไม่มีก๋วยจั๊บหมดเราก็ต้องกินน้ำ

ไงเราก็ต้องกินพี่เพื่ออยู่เพื่ออยู่รอดของเรา

บางทีเขามานั่งหน้าบ้านนั่งง้อย

รู้ว่าเขาคิดอะไรเขามีปัญหาเขาไม่เคยระบายเขาเก็บไว้คนเดียว
ต้นเขาก็คงท้อแต่เขาไม่พูด
ก็เรื่องลูกก็เลยไม่มีเรื่องอะไรภาระมันเยอะ
คือว่าต่างคนต่างไป ต่างคนต่างมีงาน
ถ้าคิดถึงว่าพ่อยังอยู่นะ มาได้
ถ้าว่าคิดว่าไม่มีพ่อก็ไม่ต้องมา

ครับ ที่ห่วงมากที่สุดนะ ก็คือที่ดินนะครับ
เราเอามาให้มันเรียนกัน
คือว่าที่ตรงนี้ค่ะมันเป็นที่ของครอบครัวหนู
เพราะว่าพ่อกับแม่ไม่มีรายได้

ก็ทำถามส่งกันอยู่อย่างนี้พันหนึ่งมั่งสองพันมั่ง
ก็บอกว่าถ้าส่งไม่ไหวก็จะเอาคืน
ทุกวันนี้ค่ะ มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ จากการขายของหนูก็วิ่งสมัครงาน
สู้ใจสู้ร่างกายไม่ไหวก็ต้องไป ไม่ไปก็ไม่มีกิน
เรายังไม่ตายเราต้องห้าให้ได้
มีคนเดียวที่อยู่ไอ้คนนี้มันจะห่วงแม่ตลอด
หนูยอมหนูยอมทุกอย่างเพื่อที่จะให้ครอบครัวที่เดินต่อไป

น้องมนต์น้องมนต์นี่เป็นคนที่เท่าไหร่ครับ คนสุดท้องค่ะ
แล้วเด็กเด็กนี่คือลูกของใครกันบ้างครับ ลูกของ

แล้ววันนี้ถ้าเผื่อว่าลูกได้ดูรายการอยู่
ยายอยากจะบอกอะไรกับลูกไหมครับ

เมื่อก่อนได้เป็นพันบางทีก็ไม่ได้สักบาทเลย
มีด้วยเหรอ เอาแล้วทุนที่ลงไปทำยังไงล่ะครับ มี
ก็ทำไงเรื่อยก็ต้องเก็บไปค่ายพรุ่งนี้ต่อ
แล้วบอกว่าไปขายอย่างนี้นะโถเจ้ากรรมอีก

ดอนเจดีย์นู่นละ สี่ทุ่มกลับมันตามตูดมันสักครั้งให้ไว้คนจี้อะ

ตีคู่พอตีคู่ให้คนถ่ายตีเปี้ยงเลย
ดีเปี้ยงเลือดออกเลยอ้าวหัวกูแตกเลยเนี่ย
ก็บิดกุญแจดับเครื่องลงลงจากรถมันก็คว้า
คนเอาได้ไว้แล้วกระเป้าก็ไปเลย

บาท หกสิบ
บาทแลกกับชีวิตของคนคนหนึ่งเลยนะ
แล้วที่ตัวเหลือตังค์กลับบ้านไหมวันนั้น
เพื่อที่อยู่ตอนไว้ใต้รถนั่นแหละ

ถามจริงจากใจเลยซ่อนโจรหรือซ่อนเมีย

ลูกเมียไม่เคยช้อนเลย

ผู้ชายคนนี้นะครับกับผู้หญิงคนนี้

เขารักผู้หญิงคนนี้มากนะครับรักจนขนาดว่า

ไหมนี่ดูนะมีผู้หญิงถักเปียเป็นอินเดียแดงนะครับใต้รูปนั้นสลักชื่อว่า

ทวีปจ๋า อืม เออ

อันนี้ศักดิ์ไว้ตั้งแต่ยังไม่ได้เสียเป็นผัวเมียกัน

แล้วยายรู้มาก่อนไหมว่าเขาศักดิ์ชื่อยายไว้ที่แขนเขา?

แล้วอะไรทำให้ยายตกลงส่งชิ้นไปอยู่กับเขาอะ

ตาจ๋าตามีโรคประจำตัวอะไรบ้างจ๊ะ

ครับเป็นใครไปอาบน้ำแล้วมันจะน่าวสั้นเหมือนเมื่อมันหายไปเลย

นไหมเหนื่อย แล้วตารู้ได้ยังไงครับ เหนื่อยก็นอนโคนไม้ หมอใช้เอ็กซเรย์ครับ เป็นมานาน
ยายเห็นบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งยายล้มเหรอครับหรือว่าวูบยังไง

น้องซ่าบอกมึงไปโรงพยาบาลเลย
ไม่เคยเป็นบอกไปเลยเขาว่าไงเขาไป

ไปตรวจเจอความดันขึ้นสองร้อย

อันนี้เป็นสาเหตุให้มนต์ต้องกลับมาบ้านเลยไหม

หนูก็เลยตัดสินใจว่าหนูจะอยู่หรือจะไป
คิดไปคิดมาขอลาออกจากงานมาดูแม่ค่ะ

เสียดายค่ะแต่แม่สำคัญกว่าครอบครัวสำคัญกว่า
แล้วมนต์กลับมาหนูมาทำอะไรลูก
ขายก๋วยจับค่ะก็ขายดีแต่ใหม่ใหม่
พอต่อมาสักประมาณเดือนสองเดือน

ถ้าสิบกล่องหมดถ้ามากกว่านั้นไม่หมด

ยายขายกล่องละสิบบาท

ไปขับรถไปขายกันไกลแค่ไหนอะมนต์

ไม่แล้วยังไงรถน้ำมันก็หมดด้วยเหรอ?

ถ้าเราขายได้เราก็ขายถ้าเราขายไม่ได้เราก็จุงกลับบ้าน

แล้วตอนนี้หนูวางแผนกันยังไงบ้างอะมนต์
จะทำยังไงกันต่อกับชีวิตค้าขาย

แม่เอางี้ไหมเดี๋ยวขายของไปเรื่อย

หนูยอมอดเพื่อครอบครัวและหลาน
บอกรักแม่กับพ่อครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่

ไม่ร้องลูก ลูกร้องเลย ไปเอาลูก
ก่อน เอาลุกก่อน

หนูช่วยทางบ้านหารายได้

หนูไปเรียนวิชาร้อยมาลัยมาจากไหนลูก

แล้วเขาก็มาถ่ายทอดวิชาให้กับคุณยาย

ลูกศิษย์คนนี้สอนง่ายไหม ง่าย

ปตันกับยายใครร้อยสวยกว่ากัน?

ยายลอยไม่สวยแล้ว

คุณผู้ชมเขาสนใจอยากสั่งได้ไหมลูก

เพราะว่าเด็กน้อยตั้งใจช่วยเหลือครอบครัวจริง
ตอนนี้กังวลที่สุดเรื่องอะไรบ้างในบ้านของเรา

พอเด็กก็ไปกู้เข้ามาก็เอาที่ดินไปไว้ให้เขา

ส่งเขาบ้างไม่ได้ส่งเขาบ้าง

ใช้ไปได้เรื่อสองแสนกว่า

แล้วเราต้องผ่อนเขายังไงผ่อนชำระยังไงครับ
ผ่อนชำระอย่างน้อยต้องเดือนละสามพัน
ยายแล้วถ้าวันนี้เราได้ทุนไปต่อชีวิตยายจะเอาตังค์ไปทำอะไรครับ
ครั้งแรกก็ต้องเอาเงินเอาตังค์ไปให้ที่ดินเขาก่อน
แล้วก็คนที่สองก็

แล้วก็ของในบ้านซื้อของต่อไป
หมายถึงของทำมาหากินเนี่ยแหละครับ
ก็ค่อยขยับขยายไปนะ
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดในวันนี้นะครับ

คุณผู้ชมครับครอบครัวนี้สอนให้ผมได้เห็นว่า
แรงกายนั้นขับเคลื่อนด้วยแรงใจ

มาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณยายทวีป
จากจังหวัดสุพรรณบุรีพิชิตโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของคุณยายทวีป

ด้วยการพิธีโจทย์คำถามให้ถูกทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนต่อชีวิตสูงสุด

เพราะฉะนั้นขอเชิญคุณยายทวีปมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ในห้าเรื่องนี้ถ้ายายมั่นใจเรื่องไหน

แล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่อง

คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งน้ำแข็งใส

เรื่องที่สามร้องได้ให้ล้าน

เรื่องที่ห้าธอมกับเจอรี่

ก่อร่างสร้างตัวกันขึ้นมานะครับ
แล้วที่บ้านนี้จริง ๆ อยู่ในอำเภออะไรนะยาย ดอนเจดี ยายจ๋าที่บ้านเราเนี่ยเห็นบอกว่า อำเภอดอนเจดีย์ค่ะ
มีโปสเตอร์อยู่ใบหนึ่งโปสเตอร์ใบนี้อยู่ตรงไหนของบ้านครับยาย

มันคือโปสเตอร์เกี่ยวกับอะไรอะครับยาย
พระปิตา พระนเรศวรมหาราช พระเอกาทศรส พระพี่นางสุพรรณกัลยา
เอาละคำถามอยู่ที่โปสเตอร์นี่แหละครับยายบอกว่าอยู่ที่หัวนอนด้วยเหรอ?

อยู่ที่หัวนอนด้วยนะครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อความใดไม่ปรากฏอยู่บนโปสเตอร์นี้ตัวเลือกที่หนึ่งมีทรัพย์
ตัวเลือกที่สองมีสินตัวเลือกที่สามมีใช้ตัวเลือกที่สี่มีกิน
ยายอยู่บ้านหลังนี้มาสามสิบกว่าปีแล้ว
ตัวหนังสือที่เขาเขียนไว้แต่ยายก็จำได้ไม่หมดห้าสิบห้าสิบจ้ะ

ตัวเลือกที่หนึ่งมีทรัพย์ครับ

ตอนนี้ยายยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตาจำเนียนและจะเลือกเรื่องไหนให้กับตาจำเนียนครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง

เรื่องจังหวัดสุพรรณบุรี

น้ำแข็งใส น้ำแข็งใสครับ
ขอเชิญคุณตาจำเนียนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตาขายน้ำแข็งใสมากี่ปีแล้ว

ทำไมมาขายน้ำแข็งใสล่ะครับ

แล้วเมื่อก่อนตอนที่เริ่มขายใหม่ๆอะใส่เองป่ะ แล้วเดี๋ยวนี้ยังขูดอยู่ป่ะ ใส่เองครับ

ตอนนี้ขายที่ไหนน้ำแข็งใส

แดงเขี้ยวองุ่นบลูเบอรี่ลิ้นจี่ส้มรสมะลิ

ไซส์สองขนาดนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
นี่ก็คือน้ำหวานน้ำสีต่างนะครับ

วิมลขอเชิญวิมลมาเป็น
และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ
ทำน้ำแข็งใสจำนวนสิบแก้ว
ภายในเวลาสามนาที

ขายน้ำแข็งมา สามสิบปีแล้ว
ได้กี่แถวไม่เคยนับเลย
ได้ยินโสดแค่นี้สบายตาเลย

ใจเย็นๆลูกมีเวลา สิบแก้วนะครับสิบแก้วนะ
๑๐แก้วนะครับ

ตาไว
นิดนึงไวนิด
เร็ว
เร็ว
เจ็ดแก้วใช่ไหม เจ็ดเลยใช่ไหม

สองแก้วแล้วตา
แก้วสุดท้าย
และแก้วสุดท้าย
เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเลยครับขอบ

ครับ แล้วแล้วปอด

ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้สำเร็จนะครับ

ขอบคุณพี่มนต์มากนะครับขอบคุณมากครับ
ตาจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เรียกวิมลนะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้วิมลขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องเลือกให้ดีนะตา
เรื่องที่จะให้วิมลขึ้นมาตอบก็คือเรื่อง
จังหวัดสุพรรณบุรีร้องได้ให้ล้าน

จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ขอเชิญน้องวิมลมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จังหวัดสุพรรณบุรีเราตรงไหนบ้าง

เพราะเป็นบ้านเราด้วยงานปีเขาจะจัดช่วงเดือนไหนลูก

สมาธิดีนะครับเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องของจังหวัดสุพรรณบุรี ตัวเลือกที่หนึ่งผู้ว่าคือนายณัฐพัฒน์
ตัวเลือกที่สองมีทั้งหมดสิบเอ็ดอำเภอตัวเลือกที่สาม
ต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นมะเกลือตัวเลือกที่สี่
มีเจ็ดจังหวัดที่อยู่ติดกับสุพรรณบุรี หนูเป็นคนสุพรรณบุรีมาตั้งแต่เกิด
ก่อนมารายการทำการบ้านเรื่องของสุพรรณบุรีแต่หนูทำของเรื่องอนุสรณ์ดอนเจดีย์มาค่ะ
แต่ไม่เคยนึกว่ามันจะออกแบบนี้พอเจอโจทย์ข้อนี้ไปหนูตื่นเต้นเลยค่ะ
ทำตัวไม่ถูก ขอตอบข้อสามค่ะ ต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นมะเขือ
ตัวเลือกที่สามต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นมะเกลือ
มนต์ยังไม่หมดหน้าที่นะครับ ตอนนี้สมาชิกในบ้านก็เหลือแต่เด็กๆแล้ว ค่ะ
หนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ น้องกัปตันค่ะ
ปตันและจะเลือกเรื่องไหนให้กัปตันขึ้นมาตอบครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องก็คือเรื่อง
ร้องได้ให้ล้านและเรื่องธอมกับเจอรี่ ธอมกับเจอรี่ครับ ทอมกับเจอรี่ค่ะ
ขอเชิญน้องกัปตันมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เคยดูธอมกับเจอรี่ไหมลูก เคยดูนะชอบตัวการ์ตูนตัวไหนในเรื่องนี้ เคยครับ
ทอมครับ ทอมมันชอบแกล้งเจอรี่ไม่ใช่เหรอ หนูเป็นคนขี้แกล้งปะเนี่ย
อยู่โรงเรียนแกล้งป้าถามจริงๆ แกล้ แกล้ง
ก็สมควรที่จะชอบธอมนะลูกนะเอาล่ะก็ความน่ารักแตกต่างกันนะ
แต่เขาก็รักกันนะเขาแกล้งกันไปแกล้งกันมาแล้วเขาก็รักกัน
พร้อมไหมครับที่จะตอบคำถาม พร้อมครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ผมดูทอมแอนเจอรี่มาตั้งแต่เด็กเรื่องราวเกี่ยวกับทอม
ผมรู้เยอะเลยครับพอเจอโจทย์ข้อนี้แล้ว
ครบแล้วครับคุณผู้ชมครับสี่ข้อผ่านไปนะครับ

จะพิชิตโจทย์คำถามได้หมดสี่ข้อ
คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่

จะตัดสินครอบครัวของยายทวีปจากสุพรรณบุรีนะครับ

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เพื่อไปขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้ด้วยกันนะครับ
ภายในตู้โบนัสนั้นจะประกอบไปด้วย

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

จะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเองนะครับ

จะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

เจ้ามนต์กลับมานะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ไม่ปรากฏอยู่บนโปสเตอร์นี้

ถูก
ถูกครับ

มีทรัพย์นะไม่ได้อยู่ในนั้นนอกนั้นข้อความเนี่ยมันอยู่หมดเลย
เพราะฉะนั้นครอบครัวของคุณยายทวีปจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก มาลุ้นกันต่อครับจาก
สุพรรณบุรีครับ ก็ให้แม่ทำของขายแล้วก็วิ่งขายตามหมู่บ้าน ก๋วยเตี๋ยวพาไปจ้า บางวันเราขายได้มั่งไม่
เขาไม่เอาเขาไม่เป็นไรแล้วก็ก็ขี่หากลับบ้านใหม่เหนื่อยหรือทรมานแค่ไหนหนูต้องหาให้ได้ หนูไม่ยอม คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ข้อมูลใดไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องของจังหวัดสุพรรณบุรี

ถูก

ตอนนี้อาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านแต่ยังลุ้นเงินหมื่นและเงินแสนได้ในข้อที่เหลือนะครับมาลุ้นกันว่าครอบครัวของคุณยายนะครับจะสามารถพิชิตเงินหนึ่งแสนบาทได้หรือไม่นะครับจากเรื่องน้ำแข็งใสครับ ที่ห่วงมากที่สุดนะ ก็คือที่ดินนะครับ

ตามั่นใจอะแต่ถ้าเป็นวิมลใสตาว่าจะทำได้
นั่งกินครับ ไม่ได้ ฮะ

เวลาสามนาทีนะครับใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะฮะ
นาทีห้าสิบหกวินาที
ตอนนี้ครอบครัวของคุณยายทวีปจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ทำได้แล้วสองข้อรับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
มาลุ้นกันต่อนะครับจากเรื่องที่เหลือนะฮะ
ข้อนี้แหละจะพิชิตเงินหนึ่งแสนบาทได้หรือไม่

เขาสร้างมาผมก็ลอยค่ายครับดีใจครับ
ได้เอาเงินที่ค่ายมาลัยให้พ่อแม่ครับ

ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถ้าถูกข้อนี้นะครับหนึ่งแสนบาทและ

หนึ่งแสน

ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ที่ถูกต้องต้องเป็นตัวเลือกที่หนึ่งนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ครอบครัวของคุณยายทวีปจากสุพรรณบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท
และกุญแจต่อชีวิตสองดอก
มีโอกาสด้วยกุญแจต่อชีวิตสองดอก

จะส่งใครมาเลือกกุญแจต่อชีวิต

ขอให้โชคดีไขครั้งเดียวแล้วออกเลยนะครับ
ถ้าขายไม่ออกให้รีบเปลี่ยนตู้ทันทีอย่ามัวเสียเวลานะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่มนต์จะเลือกกุญแจต่อชีวิตดอกไหนครับ
กัปตัน หยิบครับ
กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนการไขล่ะ
กุญแจแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที
สองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาที
ใช้เวลาให้คุ้มค่านะครับและขอให้โชคดีในการไขนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วไขครับ

ลุ้นกันนะครับว่าโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งนะครับ
จะได้เงินโบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

หนึ่งหมื่น

หนึ่งหมื่น

บาทครับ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

จากทานน้ำใจของคุณผู้ชมจะทำให้สองตายายนี้มีความสุขในบั้นปลายชีวิตได้นะครับช่วยกันนะครับขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้ถ้าเผื่อท่านหนึ่งท่านใดพร้อมช่วยกันส่งไปเยอะๆนะครับขอบพระคุณล่วงหน้าและวันนี้ขอบพระคุณครอบครัวของคุณยายและคุณตานะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงให้คุณพระคุ้มครองนะ
แต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิตวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชยามิตรชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ผ่าตัดหมอให้พักฟื้นไปถึงหกเดือนหรือหนึ่งปีเรารู้สึกว่าเป็นภาระของลูกและเมียต้องมาลำบาก
ผมเห็นว่าที่บ้านมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองผมก็เลยไปทำงานช่วยพ่อแม่หาเลี้ยงครอบครัวครับ
ทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้